ส่วนที่ปฐุมธานีนะคะชายสูงวัยอายุหกสิบสี่ปีค่ะ

เพื่อนเนี่ยตามหากันแทบตายหาไม่เจอเลยนะคะ
สุดท้ายไปพบลอยกลายเป็นศพอยู่ในหนองน้ำ
หลังบ้านตรงบริเวณใต้ถุนบ้านนะคะขึ้นอืดแล้วด้วย
ถามเพื่อนเพื่อนก็บอกว่า
อยู่บ้านคนเดียวและเป็นคนชอบดื่มเหล้า
ก็ดื่มด้วยกันประจำนี่แหละแล้วอยู่แกก็หายไปอะนะคะ
ตำรวจสพคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานีพร้อมกับแพทย์
และเจ้าหน้าที่มูลนิธิปอเต็กตึงเข้าตรวจสอบบริเวณคลองใต้ถุนบ้าน
บ้านเลขที่หนึ่งทับหนึ่งหมู่ห้าตำบลคลองสองค่ะ
หลังจากที่ได้รับแจ้งจากชาวบ้านนะคะว่ามีผู้เสียชีวิตลอยอยู่ในคลอง
ที่เกิดเหตุก็พบศพค่ะทราบชื่อคือนายธนโชธเต่าทองอายุหกสิบสี่ปี

สภาพศพคือนอนคว่ำหน้าอยู่ในคลองแล้วก็ขึ้นอืดแล้ว
เจ้าหน้าที่ก็ช่วยกันนำศพขึ้นมาจากน้ำ
ชนสูตรเบื้องต้นบอกว่าน่าจะเสียชีวิตมาประมาณสามวันแล้ว
ก็เป็นช่วงเวลาที่หายตัวไปพอดีเลย
สอบถามนายบุญมีอัดพงภาวัยหกสิบเอ็ดปีเพื่อนผู้ตายค่ะ
ก็บอกว่าผู้ตายไม่ได้มีอาชีพอะไรหรอก
เป็นคนชอบดื่มเหล้าก็ดื่มเป็นประจำ
จากนั้นอยู่หายหน้าหายตาไปสามวัน

สุดท้ายก็เลยมาเจอว่านอนลอยเป็นศพอยู่ใต้ถูนบ้านเนี่ยค่ะ
เขาหากันประมาณสามสี่วันแล้ว วัน สามวันนี้ เนี่ยครับ สามสามวันนี้แหละครับ ครับวันที่สี่ยังไปคุยกับผมอยู่ผมขายของอยู่หน้าเซเว่นนะ อ๋อ แล้วปกติอยู่กับใครพี่ ไม่อยู่คนเดียวครับ ครับ ชอบกินเหล้า เดินไปเดินมาแถวเนี้ยนะ ครับเขาก็อยู่นี่แหละ เพื่อนเขาตัวดำๆอะ แล้วใครเป็นคนมาเจอศพ เจ้าหน้าที่ก็ตรวจสอบ
ที่เกิดเหตุแล้วก็บันทึกภาพไว้เป็นหลักฐานนะคะ
จากนั้นให้เจ้าหน้าที่มูลนิธิป่อเต็กตึง
นำศพส่งนิติเวชโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ

แล้วก็จะติดตามญาติของผู้ตายมาสอบสวนเพิ่มเติมด้วยค่ะ